สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นั้นเรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายพื้นที่ในวันนี้นั้นต้องเผชิญกับฝนตกหนักรวมไปถึงคลื่นสูงซัดฝั่งนะครับ

แต่ก่อนอื่นนั้นเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
กล่าวจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันก่อนครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ได้เคลื่อนที่มาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จนถึงณขณะนี้เนี่ยนะครับยังปกคลุมอยู่แถวบริเวณชายฝั่งอ่าวไทยนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราธานีรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดพัทธลุง
หลังจากนี้มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนทิศทางครับจะมีการเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกมุ่งหน้าออกสู่ทะเลอันดามันโดยผ่านบริเวณจังหวัดระนองครับ
แน่นอนครับจุดที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่านนั้นก็จะทำให้เกิดฝนตกอย่างหนักลมกระโชกแรง
ถ้าหากเป็นส่วนของท้องทะเลนั้นก็อาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งแล้วก็คลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
เช่นเคยนะครับพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองคือบริเวณที่มีฝนตกหนักนะครับ
ช่วงนี้เองจากการตรวจสอบเพราะว่ามีกลุ่มฝนมีการกระจายตัวอยู่แถวบริเวณชายฝั่งอ่าวไทย
ตอนกลางนะครับแถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราธานีรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดพัทลุง
ตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าห่อมฝนนั้นจะมีการเคลื่อนที่ไปทางฝั่งอันดามัน
โดยจังหวัดที่จะต้องเตรียมรับมือต่อไปก็คือในบริเวณจังหวัดระนอง
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดพังงานะครับ
ถือว่ามีฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์นั้นแสดงเป็นสัญลักษณ์สีส้ม
ที่กลุ่มฝนนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันต่อไป

โดยมีปัจจัยสำคัญสำคัญสองปัจจัยครับปัจจัยอย่างแรกก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ
อีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนครับ
โดยระดับน้ำทะเลที่ยกตัวสูงขึ้นนั้นมีสาเหตุมาจากลมที่พัดแรงมาก
จึงทำให้เกิดการดันผิวน้ำทะเลให้ยกตัวสูงขึ้นมากกว่าระดับน้ำทะเลปกติ
ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกิดการยกตัวสูงขึ้นมากหรือน้อยนั้นมี ห้า อิทธิพลดังนี้นะครับ
อย่างแรกก็คืออิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศครับ
โดยระดับน้ำทะเลจะยกตัวสูงขึ้นในบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ
อย่างที่สองเนี่ยนะครับก็คืออิทธิพลจากพายุโดยตรงครับ
คือระดับน้ำทะเลจะยกตัวเพิ่มขึ้นในทิศเดียวกับกระแสลมที่พัดเข้าหาชายฝั่ง
อย่างที่สามก็คืออิทธิพลของการหมุนของโลก
ซึ่งเมื่อการเบนแบบนี้ก็จะทำให้เกิดกระแสลมที่มีทิศทางตั้งฉากกับชายฝั่งทะเล
จึงสามารถให้จะทำให้เกิดการเพิ่มตัวของระดับน้ำทะเลได้นะครับ

เมื่อเกิดลมพายุลมพายุจะยกระดับคลื่นให้ใหญ่แล้วก็มีทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของลมพายุ
โดยส่งผลทำให้คลื่นมีระดับความรุนแรงเพิ่มขึ้นเมื่อขึ้นสู่ชายฝั่ง
อย่างที่ห้าอิทธิพลของปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา
ซึ่งจะมีผลอย่างมากในบริเวณปากแม่น้ำ
เพราะว่าเมื่อระดับน้ำสูงขึ้นและคลื่นจากมหาสมุทรมารวมตัวกัน
ทำให้เกิดการยกตัวกลายเป็นคลื่นสูงได้นะครับ
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณนางกล่าวคงต้องเฝ้าตรวจสอบแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ